ทีนี้ไม่มีใครปังเกินกว่าอิงฟ้ามหาชน
ตอนนี้แหมสินคงสินค้าแทบทุกยี่ห้อนี้นะ
อยากจะจีบน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์กันหมดแล้ว
แต่ว่าล่าสุดบอกเลยว่าเปิดธุรกิจใหม่ไปเลยจ้า
นะคะทำน้ำปลาร้าขายไปเลยสิคะ
เมื่อวานนี้ค่ะน้องอิงฟ้าเขาเปิดตัวแซ่บเลย
พร้อมจัดงานแฟนมิตติ้งให้เอฟซีนี่นะ
เข้าไปดูความฟินของคู่จิ้นอิงฟ้าชาลอท
วงคู่กันมาโชว์ลีลาทำเมนูเด็ดจากน้ำปลาร้า
โดยสองเมนูแซ่บก็คือส้มตำปูปลาร้าพริกสิบเม็ด
อิงฟ้านี่นะตำโชว์ให้บอสนวัฒน์พี่นวัดชิมหน่อยพี่
รวมไปถึงอีกหนึ่งเมนูนะอ่อมไข่มดแดงใส่แมงลักโอ้

แต่ทุกเมนูเขาก็เหยาะน้ำปลาร้าลงไป
แล้วต้องบอกด้วยว่าอิงฟ้าสู้ตายมากคุณผู้ชม
ขนาดเมื่อวานไม่สบายอาเจียนไปสองรอบ
ยังกัดฟันขึ้นเวทีทำหน้าที่เอ็นเตอร์เทนได้สุดยอดค่ะ
ซึ่งบอสนวัฒน์นี่นะคะก็เปิดเผยด้วยว่าความดังของอิงฟ้าตอนนี้โอ้โห
เข้าขั้นเลยรู้ป่ะขนลุกขนลุกจริง
มีพรีเซนเตอร์ที่เซ็นสัญญาไปแล้วคุณฟังดีๆ
ตัวรอเซ็นอีก๓ตัว
แล้วมีงานระดับอินเตอร์อีกสองตัว
เสิร์ตเดี่ยวหกสิงหาบัตรขายหมดเกลี้ยงแล้ว
ไหนจะซีรีส์ละครช่องดังสองช่องติดต่อมาแล้วก็รับไปเรียบร้อยแล้วด้วย
นี่ยังไม่นับงานรีวิวไลฟ์สดชั่วโมงละเท่าไหร่คุณฟังดีดิฉันขนลุก
ขอรู้ขอรู้ ชั่วโมงละห้าแสนบาท
ครึ่งล้านเหรอ เรียกได้ว่าคิวงานของอิงฟ้ามีทุกวันยาวไปจนสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะคุณผู้ชม
ขนาดวันนี้นะจัดงานแฟนคลับนะยังขนของมาให้เป็นรถบรรทุกเลย
รวมรายได้ทั้งหมดตอนนี้อิงฟ้าฟาดไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้นับมั่วซั่วนะสามสิบกว่าล้านบาท

ต้องทำให้ได้ร้อยล้านคุณผู้ชมภายในหนึ่งปีนี้เขาจะเอาให้ได้คุณผู้ชม
แล้วบอสนวัฒน์ก็ดูแลอิงฟ้าอย่างดีค่ะพักโรงแรมดีมีคนขับรถให้
อิงฟ้าเองก็พร้อมกัดฟันสู้สุดฤทธิ์เพื่อแฟนนางงามเมืองไทยทุกคน
เดี๋ยวไปฟังเสียงคนสวยและรวยมากกันหน่อยจ้า
สรุปมาแล้วก็คือไม่ได้เป็นโควิดค่ะแต่ว่าเป็นไข้ที่เป็นเหมือนกันจากการเพลียสะสม
ก็ยังทำงานได้ปกติค่ะงานส่วนใหญ่ที่ที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยคือเข้ามา เกาะนานแล้ว
ซึ่งเราก็ไม่อยากจะแคนเซิลหรือว่าเลื่อนหรือว่าอะไรไป
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ เพื่อแฟนนางงามคนไทยจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สู้เต็มที่ ยอดจริงแล้วก็แฟนคลับหลายคนที่มีเป็นห่วงนะ
ความเป็นห่วงว่าบอสใช้งานน้องอิงฟ้าหนักไปหรือเปล่า
เขามีการเคลียร์กันหลังบ้านตกลงแล้วก็ดูตัวเองว่าไหวแค่ไหน
รวมไปถึงหลายคนบอกว่าเดี๋ยวเดือนสองเดือนหน้าเนี่ยน้องต้องไปประกวดต่างประเทศแล้ว

เอาเป็นว่าดิฉันคิดแล้วว่าบอสนวัฒน์คิดมาดี

อิงฟ้าก็ต้องทำให้ได้ในทุกอย่างเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ดวงมาฟ้าเปิดขนาดนี้ ปีนี้ร้อยล้านแน่นอน
จริงนะคะเห็นอิงฟ้าแบบนี้นะคะต้องบอกว่าคนขยันนี่ไม่อดตายนะคะ